แต่ก่อนจะไปดูข่าวปิดโหวตแล้วครับคุณผู้ชม

ที่เชื่อเชื่อว่ามีจริง

และที่ ไม่เชื่อว่า ไม่เชื่อไม่มีจริงอะรอการพิสูจน์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อา อา
ก็ถือว่าไม่ห่างนะครับ

ต้องขอบคุณทุกความเห็นนะครับที่ กรุณาแสดงความเห็นมาในรายการของเรา ค่ะ
แต่มาดูข่าวที่มันเกิดขึ้นซิ

อีหยังนี่

นี่ฮะชาวอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
เขาถ่ายลำแสงที่มันพุ่งอย่างนี้ฟื้อไป
ค่ะ แล้วตรงนั้นมันเอ๊ะมันเป็นดาวหรือ
ดาวอยู่ใช่ไหม มันเป็นเงาดวงจันทร์หรือดาว
ก็บอกว่าเกือบฮอดดวงดาวเกือบฮอดดวงจันทร์
คือเกือบถึงดวงดาวดวงจันทร์แล้วแต่คือมันไม่ ได้มาแบบเร็วนะเออ
พี่เบิร์ตมันไม่เหมือนกับแบบผีพุ่งใต้หรือดาวตกนะ
มันค่อยค่อย แล้วแบบไอ้ความฟุ้งนั่นน่ะมันก็ฟุ้งกระจายหายไปอะค่ะ ใช่
สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาช่วงค่ำๆจะมืดอยู่แล้วเพราะ
เพลนะหกโมงเย็นใกล้ทุ่ม
จุดที่ชาวบ้านเจอนี่คือบริเวณไร่มันสำปะหลัง
ตอนนั้นยืนลดน้ำต้นไม้กันอยู่เงยหน้าขึ้นไป
เฮ้ยอะไรอะแสงประหลาดครับเป็นดวงไฟมีลำแสงพุ่งมาด้วยนะครับ
ด้านหลังเป็นลำแสงขาวจินตนาการเหมือน
ถ้าจินตนาการเหมือนยานอวกาศกำลังแล่นอยู่ใช่ไหมนี่แหละครับ
แล้วมันค่อยดับลงจางลงควันก็หายไปครับ
ยาลังก็คิดว่ามันจะนี่ตกยาลังตกลงมามันบ้า
อีหยังก็คิดว่ามันจะมีตกอีหยังตกลงมาแมันบ่แต่ว่าอันนี้มันบ่ตก มันจะอยู่แนวจั่งซี้เลย โอ้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่อุดรธานีเท่านั้นที่ผมบอกไง ค่ะ
ทำไมช่วงนี้หลายจังหวัดทางภาคอีสานทั้งนั้นเลยที่เห็น
บึงกาฬสุรินทร์หนองคายศรีสะเกษ สกลนครเออ
เห็นไอ้ลำแสงแบบนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกันหมดเลย
ติดตามเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ

อ่ามันคือปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนฟ้าที่อธิบายไม่ได้

วัตถุนั้นมันจะต้องบินได้เคลื่อนที่ได้อย่างนี้
คือนะตอนนี้ถ้าไปดูในต่างประเทศนะเขา
เพราะว่าคือมันเหมือนกับว่ายังอธิบายไม่ได้
คุณผู้ชมแต่ว่าคือฟังพี่พีชทองเจือแล้วนะ
เมื่อวานนี้ถามอาจารย์ออสเหมือนกัน
อาจารย์ออสพูดบอกว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง
หนึ่งคืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนกับ ดาวตกอะนี่มันคือ อีหยังน
เป็นดาวตกมาแบบนี้อันที่หนึ่งนะ
และสองอาจจะเป็นชิ้นส่วนของวัตถุบางอย่าง
อย่างเช่นชิ้นส่วนของจานดาวเทียม ตกลงมาอืม

คุณผู้ชมแต่ความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นจรวดหรือเป็นดาวตกเรื่องนี้นะครับ
มีข้อมูลจากสมาคมดาราศาสตร์ไทย
โพสต์ข้อสันนิษฐานบอกว่า
ไอ้แสงประหลาดที่นะครับพื้นที่จังหวัดเหล่านั้นเห็นเนี่ยนะฮะ
ซึ่งมีชิ้นส่วนของยานบางส่วนเนี่ย
มันหลุดตกลงมาในชั้นบรรยากาศของโลก
จึงทำให้มันเกิดการเผาไหม้ไงพอมาถึง

อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ

กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเพนตากอนน่ะ ค่ะ
เขาก็จับทีมกับนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยฮาเวิร์ด

แต่นี่ไม่ได้พูดถึงที่ไปเห็นที่อีสานของไทยนะ
พูดถึงเวลาชาวบ้านที่สหรัฐอเมริกาเขาเห็นกันแล้วถ่ายไว้
มันมีหลายอันที่นักวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ด้วยหลักฟิสิกส์
ว่าทำไมมันลอยได้แบบนั้นบนอากาศ อ๋อ
อันนี้มันก็แบบมันก็ยังหาคำตอบไม่ได้เนาะ
พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็กลายมาเป็นข่าวแล้วค่ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้มีโพลอะไรอย่าลืมร่วมสนุกกันอีกนะคะ